เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ศอกเดียวก็เสียวได้
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมค่ะ
นักมวยคนหนึ่งไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
เห็นผู้ชายใส่เสื้อเหลืองกำลังไปต่อยทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ซึ่งเป็นเพศแม่อดรนทนไม่ไหวค่ะ
ก็เลยไปห้ามทีนี้ผู้ชายคนนั้นยังกลาง

ผลเป็นอย่างนี้ค่ะไปดูจุดจบของคนกลางกันนะคะ
โอ้โห แป๊บเดียวเองอะ นั่นแหละศอกเดียวก็เสียวได้
หลับยาวเลยใช่ค่ะ สลบไปเลยฮะ
แล้วคือโดนสองนักมวยไงเขาเป็นมวยนะคะ
ภาษามวยเนี่ยเขาเรียกว่าป๊อกเดียวหลับไหมคุณสุภาษารา ป๊อก่ เดียวนะ ใช

หลับกลางอากาศแบบนี้ค่ะไม่ต้องนับนะคะแอนตาซินก็ไม่จ่ายด้วยนะแบบนี้

จากคำบอกเล่าในคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม
ตามรายงานข่าวบอกว่าพี่เสื้อขาวเนี่ยคนที่ฟันศอกเนี่ยเป็นนักมวยนะ
ส่วนคนเสื้อเหลืองเขากลางไปหาเรื่องผู้หญิงในร้านสะดวกซื้อ
จนมีการพี่เสื้อขาวเนี่ยคือพี่แกเป็นนักมวยไงอดรนทนไม่ไหวไปห้าม
ท้าทายกันไปท้าทายกันมาเสื้อเหลืองบอกว่า ไปหน้าเซเว่นไหมล่ะ
หน้าเซเว่นเนี่ยเนี่ยกลายเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูนะพยายามลุกขึ้นมานะ
เสื้อเหลืองอะพยายามลุกขึ้นมาแล้วไงอะแล้วไงอะ โดนอีกศอกหนึ่ง
คราวนี้นะคุณหลับลืมหลับยาวเลยนะคะทีนี้ที่มาที่ไปของคลิปนี้
คุณผู้ชมเกิดขึ้นได้อย่างไรเราไปถามคุณพี่เสื้อขาวที่บอกว่าเป็นนักมวยเนี่ย
ชื่อว่าคุณคมสรรอิงนาเป็นครูสอนมวยอยู่ค่ายมวยแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุษย์
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าจริงเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปเก่า
เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วนะวันนั้นคุณคมสรรเนี่ย
ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วเห็นผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ย
ต่อยแฟนสาวเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อฝ่ายหญิงร้องห่มร้องไห้นะคะ
แล้วคุณคมสรรเองเห็นแบบนั้นไม่สบายใจเพศแม่ถูกทำร้ายร่างกาย
เดินเข้าไปถึงขั้นยกมือไหว้นะขอร้องชายเสื้อเหลืองบอกว่าขอเถอะพี่
อย่าไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงเลยมันไม่ดีนะครับ
ผู้ชายเสื้อเหลืองหันมาตาเขียวปัดเลยอะ ตอบกลับมาเผือกอะไรด้วย
จะหาผัวใหม่ให้เมียกูเหรอ ตัวต่อตัวหน้าเซเว่นเปล่าเออนะคะ
จากนั้นก็กลายเป็นคลิปนี้แหละค่ะท้าเขาเป็นไงล่ะนะฮะ
วันรุ่งขึ้น ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมวันรุ่งขึ้น
คุณที่เป็นครูมวยคุณคมสรรเนี่ยนะแกก็กลับไปที่เดิม
ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อจุดเกิดเหตุเอ้า เห็นเสื้อเหลืองกับแฟนกลับมาคืนดีกันแล้ว
คุณคมสรรบอกหมาเลยตู เป็นหมาเลยนะคะ
อุตส่าห์ไปช่วยเขา เออแต่เขาบอกว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
คือก็อยากช่วยคุณผู้หญิงแต่โชคดีนะพี่เสื้อเหลืองแกไม่เอาเรื่อง
อืม ตอนนั้นอารมณ์มันขึ้นไงนะครับ ค่ะ